ก็เรียกได้ว่าขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่เดินพรมแดงกันเลยทีเดียวนะ

ดาราคนอื่นไปขายของไหม ไปหมายความว่าอะไร เออใช่ เออไป เป็นนางกวักเหรอ

ไม่ได้ไปเดินในพรมแดงจริงใช่ไหม
เป็นบูธเล็กๆแล้วเป็นยืนเชิญค่ะ อันนี้ไม่อันนี้ก็เป็น ยังไงยังไง แล้วนี่อันนี้ไปเชิญ

นี้เนี่ยเขาเป็นงานภาพยนตร์นะ

ซึ่งเป็นประจำทุกปี ปีนี้เป็นแบบว่า seventy
ตอนนี้ทำไมชมพู่ถึงได้ไปเดินพรมแดงที่นี่
เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นสปอนเซอร์ใหญ่เนี่ยมาสิบสี่ปีแล้ว
ไปเดินพรมแดงเข้าใจไหมใส่กระโปรงผ้าซีทรูสีดำ
สะกดสายตาคนได้ สามีไปสามีไป ลูกก็ไปสามีเขาก็ไปนะ เออ งานเนี้ย
งานนี้สามีเข้าไปในงานด้วย ไปนั่นน่ะ
ตกกลางคืนเนี่ยนะคะก็เลย ลูกไปด้วยเหรอ?
ลูกไปด้วยนี่ไงตอนกลางคืนก็ไปไป gala dinner กัน
Gala Dinner กันก็ใส่ชุดสีพาสเตล
ซึ่งก็บอกว่าประดับด้วยเพชรบาแกะแล้วก็ยังมีทรงรูปมาขีดด้วยนะ
แล้วใส่แล้วก็ต้องคืนเขาใช่ไหม คืนสิ เหรอคืนสิไม่
ไม่คืนก็ได้ก็ให้สามีซื้อให้สิ
โอ้ไม่แพงไม่แพงไม่แพงเขาแพงกว่านี่แพงกว่าเยอะ แล้วเสื้อผ้าก็ต้องเขา เสื้อผ้า

เอาไปเยอะแล้วช่างแต่งหน้าทำผมเอาไปด้วยไหม ป้อมวินิตไป เอาไปด้วยสิ
ป้อมวินิตกับอาจารย์เอกไป อ๋ออาจารย์เอกไปด้วย

คู่นี้ถ้าสมมุติไม่ได้รู้จักกันเนี่ย ก็จะต้องคิดว่า อืม
ม่อนเป็นเก้งแน่ม่อนคือใคร
ม่อนก็คือน้องมิ้นท์ชาลิดากับบอมธนิน
ดึกดื่นเที่ยงคืนบางทีฉันทำงานเสร็จดึกดื่น
ดื่นนะเธอ ใช่ ก็

ฉันแบบม่อนแกกินกับบอมธนินหรือเปล่า
ตอนนั้นบอมธนินเล่นเล่นบทเก้งกวาง
แต่ไม่ใช่สรุปเขาอยู่กันเป็นกลุ่มเลย
ทำอะไรรู้ไหมแองจี้นั่งเล่นเกม

บรรดาหลายคนก็จับตามองหนักมาก
แล้วอยู่ดีพระเอกซุปตาเลยบอมธนิน

ลงอินสตาแกรมเดินกุมมือกับม่อนธนัชชัยเนี่ย
น้องชายแท้ของมิ้นท์ชาริดาเนี่ยนะฮะ
แถมยังเขียนแคปชั่นระบุสถานะคนรู้ใจ

บอกว่าภาพถ่ายจับมือจริงผมต้องบอกก่อนนะฮะ

เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราเองก็มักจะไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่แล้ว

และม่อนเองก็เป็นน้องที่รู้ใจผมคนหนึ่งว่ะ

จะว่าไปก็น่าสงสารชีอยู่นะจ๊ะ

พูดถึงเบ้าหน้านางเอก

ไม่งั้นจะเป็นนางเอกได้ยังไงล่ะจริงไหม
เรียกได้ว่าแสนสาหัสพอสมควรกับเรื่องผู้ชาย
นี่ขนาดไม่ได้ตั้งสเปค
ขอแค่กระเป๋าไม่แบนก็โอเค
แต่พอมาสอยผู้ใหม่

ผู้ชาย สอยผู้ใหม่คือผู้ชายนะแต่เราใช้ว่าผู้นะ
ที่ไหนได้กลับกลายเป็นแค่ปลายแถว
เสียงดังอุ้ยอุ้ยเม้ามอยก็ตั้งกี่คนที่จับปิดจับหลุดแล้วยังไงตอนแรกคิดว่ารวยแล้วตอนนี้ต้องไปจ่ายกันให้เขาอ่ะเนาะแล้วยังไงเออเม้ามอยกันให้มันปากในวงการว่าผู้รายนี้ไม่รวยจริงแถมร้อนเงินอีกต่างหากอุ้ยแต่มาถึงจุดนี้รวยไม่รวยชีก็ไม่สีแล้วล่ะค่ะว้าวฉันรู้แล้วว่าเป็นใ
เอาอะไรคุณยังไม่รู้เลยอ่านมาตั้งนานคุณจะบ้าเหรอ คุณคุณอ่านแล้วคุณไม่รู้เลยเหรอ ใครไป เมานางสงสาร นางเออ เออ เนาะ จุดนี้รวยไม่รวยชีก็อุ้ยสนุกขึ้นแล้วเว้ยเฮ้ย แต่ มาถึงจุดนี้รวยไม่รวยชีก็ไม่สีละ นะเพราะสิ่งที่ทำให้นางฟินนั่นคือบอกติดเรทสิบแปดบวกค่ะผู้ใหม่ แรง แล้วยังไง แล้วยังไง แล้วยังไง เออเออเออเออ เออ นี่ไง นี่ไง เออเออ
ว่ากันว่าแซ่บลืม นี่ไง
อะไรวะ เธอมาให้ฉันอ่านทำไมฉันไม่เคยอ่านอะไรอย่างนี้ ตบปากตายตาย
แถมที่ได้คนนี้มาก็ไปฉกเข้ามาเช่นเคยเธอ

ตั้มไปเดินเล่นกับชากล้องกับ เดี๋ยวก่อนจะอ่านอักษรย่อ
อาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่บังเอิญบังเอิญ ทำไม
เพื่อนกันมันดีเพื่อนกันเนี่ยมันดี

สกันแล้วเนี่ยมัน ถูกใจ ชีเหลือ เกิน คุณพระ เออ เออเออ

ส่วนช่วงนี้นางเอกก็จะออกอาการหลงหลัวหน่อย

หลงหูตานี่นี่พร่ามัวไปหมดนะ
ราวกับต้องมนต์ใครหน้าไหนก็ต้องขอบายหมด

ยอมทุ่ม

ไม่ใช่ฉันไม่ค่อยชอบอะไรอย่างนี้เนาะ

ยังไม่จบเหรอ ผมไม่เกี่ยว